วันนี้ก็อยากจะยืนยันว่าผมก็ผมไม่ใช่ผมยืนยันเองผมก็ยอมการยืนยันจากสาธารณสุข
มาจากคณะแพทย์กรมควบคุมโรคอะไรต่างเขาก็ยืนยันว่า
ยังสามารถคุมในระดับเป็นที่น่าพอใจ

จะร่วมมือกับพื้นที่ต่างอย่างไร
มันต้องไปดูที่ว่าคนไทยทั้งหมดร่วมกันได้ไหม

ไม่โทษใครทั้งสิ้นจะแรงงานต่างด้าวคนไทย
ก็ลองไปหาดูที่ว่าใครที่เกี่ยวข้องตรงนี้ว่า
จะต้องทำตัวยังไงจะต้องปรับตัวอย่างไร
ดูแล้วกันพื้นที่ไหนที่มีความ จะต้องใช้มาตรการสูงสุดนะ
ที่เช่นที่สมุทรสาครแต่ไม่ได้หมายความว่าถูกรังเกียจทั้งจังหวัด
มันก็ไม่ดีนะมันมีที่มันปลอดภัยก็มีไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าสีแดงนะเปื้อนทั้งจังหวัดเลย
ก็เป็นบางอำเภอบางตำบลมีเสียงมากเสียงน้อยเสียงสูง
ไปว่ามานั่นหน่วยระดับพื้นที่เขาจะทำโอเคไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะการรายงานประจำวันนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในประเทศไทยเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นนะคะ
คือก็จะพูดจนกว่าเราจะชินกันนะคะ
เพราะเราจะเจอลักษณะของการขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย
หลังจากนี้อีกสักระยะหนึ่งนะคะ
อย่างน้อยเท่าที่คุยกับคุณหมอมาเจ็ดถึงสิบสี่วันเนี่ย
น่าจะเห็นทิศทางแล้วนะคะว่าเราสามารถควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าระหว่างทางก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะว่าเราให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน
เฉพาะเรื่องของการให้ข้อมูลในการสอบสวนโรคของคณะแพทย์นะคะ
ทีนี้ในส่วนของจังหวัดที่กระจุกตัวค่อนข้างมากก็จะเป็นจังหวัดที่สมุทรสาคร

แล้วก็จะมาเน้นที่กรุงเทพมหานครขึ้นเยอะหน่อย

มีจำนวนประชากรเยอะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อก็ย่อมจะมีมากขึ้นตามไปด้วย
ในส่วนของแต่ละจังหวัดหลังจากนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเราจะรอตัวเลขของสมุทรสาครเนี่ยเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าเป็นจุดเกิดในรอบที่สองนี้
แต่ว่าก็จะเห็นได้ว่ารักษณะการรายงานของสบคก็ค่อนข้างจะไม่
ดึงจังหวะพอสมควรนะคะกว่าที่เราจะเห็นตัวเลขของสมุทรสาคร
เพราะฉะนั้นการที่สมุทรสาครจะมีตัวเลขที่เขยิบขึ้นไปค่อนข้างมาก
อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าตรวจคนจำนวนมาก
กว่าจะยืนยันเชื้อออกมาจนเป็นตัวเลขเนี่ยคงใช้เวลา
ทีนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราคุยกับคุณหมอทวีไป
วันนี้เราเชิญคุณหมออีกหนึ่งคนมาเพื่อที่จะพูดคุยกัน
อันนี้ตรงตรงเรื่องเลยค่ะสมมุติว่าเราสงสัย
หรือสมมุติว่าเราป่วยแล้วในรอบนี้เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
เพราะมันมีเรื่องของอาหารเข้ามาด้วย
เพราะว่าที่เราเจอคือเจอที่ตลาดกลางใช่ไหมคะที่มหาชัย
เพราะฉะนั้นก็จะมีผลต่อร้านอาหารคนไปซื้ออาหาร
แม้กระทั่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงแต่ความมั่นใจของการกินอาหารเราไม่แน่ใจแล้วนะคะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการพยากรว่ารอบที่สองที่เกิดโควิดระบาดแบบนี้เนี่ย
จะไปได้ไกลขนาดไหนเพราะตัวเลขวิ่งเร็วกว่ารอบแรก
วันนี้เราจะคุยกันกับหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ
นายแพทย์มนูลลีชเวงวงสวัสดีค่ะคุณหมอ

ชวนคุณหมอมาคุยเอาแบบนี้เชิญหัวหน้าหัวหน้า ด้านนี้มาเลยก็คือว่า
สมมุติเราจะเห็นตัวเลขมันวิ่งไปเยอะแบบนี้เนี่ยนะคะ
เรียนถามคำถามเดิมกับแขกรับเชิญทุกคนว่า
ตัวเลขที่วิ่งเร็วขนาดนี้ถือว่าอยู่ในการคาดการณ์ว่าเกิดขึ้นแน่ใช่ไหมคะคุณหมอ
คือ เราก็ไม่นึกเลยนะครับว่าหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยตัวเลขจะขึ้นขนาดนี้
แต่พอเราไปตรวจเชิงรุกนะครับตรวจหารหัสพันธุกรรมเนี่ย
เราตกใจเลยครับโหมีการระบาดแบบเงียบๆเป็นกลุ่มก้อนในแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยโหเป็นพันคนเลย
แสดงว่ามันเกิดมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับ แต่ว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีอาการเลย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันคงจะขึ้นต่อไป นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนที่ไม่ติดเชื้อ
เพราะฉะนั้น จำนวนตัวเลขคงขึ้นแน่นอนเลยผมให้ให้ตัวอย่างสมมติว่าเรามี คนในเรือนจำติดเชื้อสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่แยกเขาออกจาก ในในเรือนจำเนี่ย
คนในเรือนจำอีกปั๊บเดียวมันจะตัวเลขจะขึ้นสูงสูง มันจะเกิดขึ้นแบบเดียวกัน ผมว่าอย่างนั้น
ก็คือว่าถ้าสภาพการเป็นอยู่อยู่แออัดถ้ามีคนติดเชื้อก็ย่อมจะเกิดคนติดเชื้อได้อีกเยอะเลย

เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เมื่อวานนี้คุณหมอทวีมาบอกเหมือนกันค่ะคุณหมอมนูนว่าคือ เรื่องของอาหารพอเขาไม่มีงานทำเขาไม่มีเงินซื้อข้าว อันเนี้ยรัฐต้องเข้าไปจัดการละ อืม
เพราะถือเป็นหนึ่งในเรื่องของการควบคุมโรคถ้าเขาไม่มีเงินเขาอาจจะไม่มีไม่มีเงินจ่ายค่าที่พักอันนี้รัฐต้องพิจารณาเข้าไปแล้ว
ซึ่งอันนี้มาถูกทางแล้วคือยังไงต้องรักษาแรงงานเพื่อนบ้านก่อนเรื่องลักลอบเรื่องดำเนินคดีเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ต้องรักษาก่อน
คุณหมอค่ะคือณตอนนี้เนี่ยถ้าเราเทียบกับตอนต้นปีเราจะตกใจเรื่องของการเจอแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะคะ
แต่พอมาเป็นรอบสองแล้วเนี่ยคือพอตัวเลขมันวิ่งเยอะเร็วเนี่ย มันมันมีจุดที่เราควรจะกังวลไหมคะคือณตอนนี้เราอาจจะรู้สึกไม่กังวลเพราะเราเออคนเยอะนี่ยิ่งตรวจเยอะก็ยิ่งเจอ
มันมีอะไรเป็นสัญญาณว่าอันนี้เราอาจจะต้องเริ่มกังวลแล้วต้องเข้มงวดแล้วมีอะไรเป็นตัวบอกคะ
ก็ตัวเลขที่ แรงงานต่างด้าวนี่แหละขึ้นนี่แหละเป็นตัวที่กังวลเลยแหละครับ เพราะเราก็รู้ถ้าถ้าดูบทเรียนจากประเทศสิงคโปร์นะฮะ อืม ค่ะ
สิงคโปร์เขาก็เริ่มเมื่อประมาณเดือนเมษายนเนี่ย แรงงานต่างด้าวเขาเป็นชาวอินเดียส่วนใหญ่นะ แล้วก็เขาก็ขึ้นเป็นเป็นหลักร้อยแล้วมันก็ขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีแรงงานต่างด้าวเนี่ย ติดเชื้อไป ห้าหมื่น กว่าคน ห้าหมื่น กว่าคนนะ จากทั้งหมดเนี่ย สามแสน คน แต่ที่น่าตกใจคือคราวนี้เขาตรวจเลือด
อีกแสนคนติดเชื้อโดยไม่มีอาการ
ก็หมายความว่าเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยติดเชื้อ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในหอพักซึ่งมันการอากาศถ่ายเทไม่ดีอะไรก็อย่างนั้นแหละ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะมากๆเลย
เราก็มองดูว่าโอ้โหอนาคตว่าแรงงานต่างด้าวเราจะเป็นแบบประเทศสิงคโปร์หรือเปล่า
ก็คือไม่มีอาการ ไม่มีอาการส่วนใหญ่
แสนกว่าคนแสนแสนห้าหมื่นคน
มีคนเสียชีวิตแค่สองคนเองน้อยมากเลย
อัตราการเสียชีวิตต่ำมาก ต่ำมาก ต่ำมากมาก
แต่แน่นอนอัตราการติดเชื้อพอมันเห็นตัวตัวเลขเยอะแล้วมันตกใจอะค่ะ

ทีนี้ คำอธิบายค่ะคำอธิบายของคุณหมอโรคระบบทางเดินหายใจคือ
ถ้ามีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ในวัยที่ร่างกายยังค่อนข้างแข็งแรง
ไม่ได้มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะไม่ได้ออกอาการอื่นเนี่ยนะคะ

เราก็หวังว่าถ้าเมื่อไหร่เขา แพร่เชื้อมาให้คนไทยและคนไทยก็ไม่มีอาการอย่างนั้น

จริงถ้าเราดูตัวเลขของเรานะ เรามีผู้เสียชีวิตนะทั้งประเทศเนี่ยหกสิบคน
ถ้าไปดูประเทศ อิตาลีฝรั่งเศสนะ อังกฤษเนี่ย
มากกว่าเราพันเท่า นะครับเพราะเราเป็นประเทศที่ถือว่าโชคดีแล้วขณะนี้
ว่าอัตราการเสียชีวิตต่ำ ต่ำมากๆเลย
คุณหมอคืออย่างนี้เรายังไงต้องเผชิญคือถ้าเราเราเรากว้านตรวจเรา
คือไปล้วงคนในเข้ามาคนในเข้ามาคนในเข้ามาเพื่อตรวจเนี่ยยังไงตัวเลขก็จะเจอเยอะขึ้น

เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวเลขการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อถ้าถ้าอยู่ที่เดิมไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ

แต่ถ้าไปหลายจังหวัดอย่างที่เราเริ่มเห็นหลายจังหวัดแล้ว
ใช่แต่ผมว่าพวกที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยประเดี๋ยวก็เราก็คุมได้
แต่กลัวที่สุดคือคุมไม่ได้คือแรงงานต่างด้าวนี่แหละ
จะคุมไม่ได้เพราะเขาอยู่กันแออัดเขาอยู่กันเยอะแล้วเราก็ไม่แยกเขา
แยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนที่ไม่ติดเชื้อ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไม่ไม่สามารถจะกักกันเขา
บริเวณเขาไม่ให้ออกมานอกพื้นที่ไปแพร่เชื้อคนอื่น
อันนี้ลำบากมากเลยผมว่า
คุณหมอคะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยในลักษณะที่ไม่แสดงอาการเนี่ย
เวลารักษาเนี่ยมันหายง่ายกว่าคนทั่วไปไหมคะ?
คือไม่ต้องรักษา ไม่ต้องรักษาให้กินพารานะแต่ว่า
แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยอย่าให้เขาแพร่เชื้อให้คนอื่น

ถ้าเกิดหนึ่งคนไปแพร่เชื้อให้กับอีกแปดคนอย่างนี้
โอ้โหมันก็ตัวเลขจะพุ่งขึ้นเร็วมากเลย
คุณหมอคะคือไม่มีอาการไม่ไม่ต้องรักษาแปลว่าอะไรคะ

ใช่ครับแล้วเชื้อมันก็จะหมดจากตัวเอง
ภายในประมาณสิบวันก็จะหมดแล้ว
แต่ว่าระหว่างที่ที่ที่ติดเชื้ออยู่เนี่ยเขาแพร่เชื้อได้
โดยเฉพาะวันที่วันที่ห้าวันที่หกเนี่ยเขาจะแพร่เชื้อเยอะแยะเลย

เขาไปใกล้ชิดกับใครเขาไม่ใส่หน้ากากไม่ล้างมือ
คือแสดงว่าถ้าสมมุติลักษณะของแรงงานเพื่อนบ้านที่ไม่มีอาการเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ตรวจเจอเนี่ยก็ยังเบาใจได้อยู่อันนี้เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งคือก็ยังเบาใจได้อยู่คือ
อาการเขาจะรักษาได้เองคือแบบไม่ คือคือเราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองรักษาเขาแต่
เราต้องเสียเงินเสียทอง แยกเขา แยกเขาออกจากคนที่ยังไม่ติด ป้องกันการแพร่เชื้อ
เชื้อป้องกันการแพร่เชื้ออันนั้นสำคัญเราจะทำยังไง ป้องกัน
เขาแพร่เชื้อกับคนอื่นค่ะคือเราไม่ต้องไปรักษาเขาไม่ต้องเสียเงินค่า
เสียเงินเสียทองค่ารักษาไม่ต้องเอาเขาเข้าโรงพยาบาลแต่ต้องแยกเขาออก
คุณหมอเอ่อแล้ววิธีการนะตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเราพูดถึงเฉพาะสมุทรสาครโดยเฉพาะบริเวณที่มีแรงงานค่อนข้างมากในตลาดที่เริ่มตรวจเจอเนี่ย
คือมันมันต้องตรวจให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนที่นั่นไหมคะ
จริงต้องตรวจให้ให้ครบเราเพิ่งตรวจไปแค่หนึ่งหมื่นรายใช่ไหมมีประชากรตั้งสามแสนราย
แล้วเพิ่งตรวจนิดเดียวเองอะ เขาจะรู้เลยว่าจำนวนคนติดเชื้อเท่าไหร่ คือผมเชื่อเลยจำนวนติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเราไม่แยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนที่ยังไม่ติดเชื้อ
คุณหมอเน้นมากว่าคือถ้าเจอแล้วให้แยก

เพราะมันมีโอกาสที่จะไม่ต้องไปต่อที่คนอื่นใช่ไหมคะ

แยกออกไปแยกออกไปให้เขาเราไม่ต้องให้ยาอะไรเขาเลยเพราะเขาไม่มีอาการ เขาก็หายเขาเอง
ก็คือเวลาให้ยาสำหรับที่คือคำว่าไม่มีอาการคือความหมายคนนี้ที่เข้าใจคือมันไม่หนักใช่ไหม

มีไอนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็หายเอง

คือไม่ต้องเข้าอยู่โรงพยาบาล
แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอาการก็กลับไปอยู่ที่บ้านตัวเอง
ไม่ได้เพราะถือว่าเขาไม่มีอาการจริงแต่เขามีเชื้อ
แต่ว่าในประเทศอย่างอังกฤษก็ให้ทำอย่างนี้

มันจำนวนตัวเลขเขาถึงได้เพิ่มขึ้นนะ
สหรัฐก็เหมือนกันไม่มีอาการก็กลับไปบ้านตัวเอง
ตัวเลขมันก็เลยต่ำมากเลย
เหมือนตัดวงจรอ่าใช่ครับ
ของเรานี่เก่งมากเลยตัดวงจร
แต่ครั้งนี้จะตัดวงจรยังไง เพราะแรงงาน
ต่างด้าวมันเยอะมากเลยอะ

จำนวนคนที่อัดกันอยู่ในจุดที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ

อาจารย์มีการประเมินตัวเลขกันในในกลุ่มคุณหมอเองบ้างไหมคะ
ว่ารอบนี้เราเราเผื่อเราเผื่อใจไว้ในการรองรับทางสาธารณสุขเนี่ย
มันจะพองไปได้ขนาดไหนสำหรับคนติดเชื้อคะ
คือเราตอบไม่ได้จริงๆมันขึ้นกับว่าเราจะ ตรวจเชิงรุกมากน้อยแค่ไหน
แต่การตรวจเชิงลึกมันก็เสียสตางค์เยอะ
ค่าตรวจคนหนึ่งสองพันบาทอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วจะตรวจตั้งสามแสนคนเอาเงินเท่าไหร่
คุณผู้ชมคะ ที่เชิญคุณหมอมนูนมามีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คือที่แน่นะคะพอเกิดโควิดระบาดเนี่ยความเชื่อมั่นหรือว่าการรวมตัวกัน
มันจำเป็นมากที่เราต้องช่วยรัฐบาลด้วยนะคะ
แต่ประเด็นก็คือมันจะมีการกระทบโดยตรงของกลุ่มธุรกิจบางอย่าง
โดยเฉพาะแม้กระทั่งไม่ต้องพูดถึงกลุ่มธุรกิจก็ได้
เวลาเราซื้อของกินตอนนี้เราไม่กล้ากินสัตว์น้ำแล้ว
ใช่ไหมคะเมื่อวานถามอาจารย์ทวีไปท่านหนึ่งแล้วนะคะ
อาจารย์ทวีบอกว่า กินได้แต่ตอนนี้ขอให้เลี่ยงของดิบก่อน
สุกดิบก็อย่าอย่าพึ่งนะคะให้กินของสุกก่อน
เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์มนูลมีคำตอบอีกแบบนึงค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในการให้ในการให้ข่าวเนี่ยนะคะมีการพูดถึงที่อาจารย์มนุนบอกด้วยนะคะ
คำว่าไม่ติดทางอาหารเนี่ยหมายถึง อะไรคะ
คือถ้าสุกไม่ติดอย่างนี้ป่ะคะ
ไม่ใช่เลยไม่มีรายงานเลยอย่างประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
เขากินปลาดิบเยอะมากเลยกินอาหารดิบ
ไม่มีรายงานเลยคนของเขาเนี่ยติดเชื้อโควิดจากการกินอาหาร
ซูชิซาชิมิอะไรพวกนี้ไม่ติดเลยนะครับ
เพราะว่าจุดระบาดของเขาไม่ได้อยู่เกี่ยวกับตลาด
หรือร้านในการขายอาหารของเขาป่ะคะ?
เขาก็มีคนติดโควิดเยอะมากนะครับ
แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเชื้อโควิดเป็นเชื้อติดติดกันทางหายใจนะฮะ
ไม่ได้ติดทางทางทางการทาง
การกินนะฮะเพราะฉะนั้นสมมติเรากินเข้าไปเนี่ยลงไปในกระเพาะมันก็ตายหมดอะ
มันต้องเข้าทางทางทางเดินหายใจอย่างเดียวนะ
เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามแบบละเอียดเลยนะคะอาจารย์
คืออย่างสมมุติถ้าเราจะพอนึกออกอาหารอาหารสุกดิบนี่มีทุกเชื้อชาตินะคะ
อาหารไทยบางประเภทนะคะอาหารต่างประเทศนะคะสุกดิบ กินได้
กินได้เราต้องคิดว่าไอ้โควิดมันเหมือนกับไอ้ไข้หวัดใหญ่
เคยได้ยินว่าไข้หวัดใหญ่ติดทางอาหารไหมไม่มีไม่เคยได้ยินเลย
อาจารย์แต่มันดูเสี่ยงนะคะมันดูเสี่ยงอะ
แต่ว่าวิธีการมันเข้ามันไม่มีตัวรับ
กินเข้าไปมันก็ไม่สามารถจะเข้าตัวเราได้
หนูยกตัวอย่างเลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งด้วยนะ อ่า
กุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ มันไม่สุกอยู่แล้วอะ
มันไม่สุกแบบผ่านความร้อนอยู่แล้วอะค่ะทานได้เหรอคะ?
เอาใหม่ กุ้งแช่น้ำปลาที่มาจากพื้นที่ที่มีการระบาด
กว่ามันจะมาถึงเรามันใช้เวลานานเท่าไหร่
ถึงว่าคนคนที่เขาแกะกุ้งเนี่ยเขาจามแล้วก็เชื้อโรคมันลงไป
บนบนเปลือกกุ้งหรือตัวกุ้งเนี่ยนะ มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ตายแล้ว
ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิ
เดียวมันก็ตายแล้วเชื้อมันมันไม่สามารถจะอยู่ได้นานเป็นวันวัน
คือเขามีการทดลองว่าโอ้เอามาป้ายบนพื้นผิวบางอย่างเนี่ย
อยู่ได้เป็นสามวันแต่ว่าการทดลองนั้นมันเป็นในห้องปฏิบัติการ
เขาเอาเชื้อจำนวนมากเลย อยู่ในอาหาร อาหารเลี้ยงเชื้อมาป้าย
มันก็เลยอยู่ได้นานแต่ว่าเวลาเชื้อมันออกมา
ปนกับละอองเสมหะเนี่ยมันออกมาปั๊บเดียวมันก็ตายหมดอะ
ในชีวิตจริงมันไม่ไม่เหมือนกับในห้องปฏิบัติการ
ถ้ามาถึงอาจารย์จะบวกว่าเพราะเราต้องล้างด้วยหรือเปล่าคะ
การล้างก็ช่วยลดจำนวนเชื้อลงไปแต่ว่ามันตายเอง
เพราะเชื้อมันเป็นเชื้อที่เขาเรียกว่ามีไขมันล้อมรอบ
พอมันออกมามันตายง่ายนะมันไม่สามารถจะอยู่ได้ทนเหมือนกับเชื้อธรรมดา
เรียนถามเอาแบบว่าเอาแบบคิดคิดแง่ลบสุดๆเลยนะคะ
อาหารทะเลจากจุดที่เกิดการระบาดนะคะมาถึงร้านอาหารแล้วก็ล้าง
อ่าเดี๋ยวก่อนไปกินเอาตอนล้างก่อนตอนล้างเนี่ยถ้ามันมีเชื้อติด
ล้างแล้วแบบ น้ำกระเด็นเข้าตา เป็นไรไหมคะกระเด็นเข้าตา

คือมันขึ้นอยู่ว่ามาแล้วกี่ชั่วโมง
ถ้ามันออกมาจากแหล่งแหล่งที่เขาขายมาถึงมาถึงโต๊ะอาหารเราเนี่ย
เกินสี่ห้าชั่วโมงก็ตายหมดแล้ว
นะต่อให้มันกระเด็นเข้าตามันก็มันก็มันไม่มีชีวิต
ล้างอยู่แบบกระเด็นเข้าจมูกกระเด็นเข้าปาก

ว่ามันจำนวนเชื้อที่เป็นน้อยมาก
แต่ถ้าไปตรวจรหัสพันธุกรรมอาจจะเจอ
คือเป็นซากเชื้อไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อเป็น

ซึ่งพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
จังหวะนี้อาจารย์ก็บอกว่าคือขึ้นอยู่กับระยะระยะเวลา
ไม่ใช่ระยะทางระยะเวลากว่าจะมาถึง ระยะเวลา

เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าอาจารย์บอกว่าอันนี้
ไม่มีปัญหาแปลว่ากินต่อให้สุกๆดิบ
หรือดิบบ้างในอาหารบางเชื้อชาติเนี่ย

ไม่มีรายงานในโลกเลยว่า
ติดกันทางทางกินอาหารดิบๆสุกๆไม่มีเลย
อาจารย์แต่เราแต่เรากินสุกไปก่อนดีไหมคะตอนนี้
ก็ตามใจแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย

ผมว่าไม่ต้องกังวลโอกาสติดเชื้อมันน้อยมาก

อ่าทีนี้เราเราเอาเส้นเมื่อกี้ออกนะคะเส้นเมื่อกี้คือเริ่มถามจากกรณีถ้าเชื้อมันมีตั้งแต่ต้นทางตลาดที่เป็นศูนย์กลางขาย อืม
เอาใหม่ ไม่ว่าต้นทางมาอย่างไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าคนทำอาหารกับคนเสิร์ฟอาหาร

ที่เราจะเอาเข้าปากนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วย
คือคนเสิร์ฟอาหารเนี่ยอาจจะติดตัวเขาเพราะเขาไปล้างล้างล้างกุ้งล้างอะไรเนี่ยแล้วเชื้อมันยังอยู่ใช่ไหม
แล้วเขาไปป้ายตาไปไปแคะจมูกใช่ไหมอันนั้นอาจจะติดติดคนเสิร์ฟไม่ใช่ติดคนปรุงอาหาร แต่ไม่ได้ติดคนกิน
แสดงว่านะตอนนี้ถ้าถามอาจารย์คนอาจจะนึกถึงอาหารญี่ปุ่นเป็นหลักนะคะ อาจารย์ว่ากินได้
กินได้ ไม่มีรายงานเลยคนญี่ปุ่นโอ้โหเป็นเขากินเป็นประจำไม่มีใครไม่มีใครติดเลย
แล้วคนไทยผมก็เชื่อเลยกินซูชิซาชิมิเยอะแยะไม่มีใครติดเลยไม่มีรายงาน
อันนี้ที่ฉันถามเมื่อสักครู่นี้ที่ถามอาจารย์มนูนี่คือถามแบบ คิดลบสุดคั่วแล้วนะคะก็คือปลายทางอาจารย์บอกคือก็กินได้อยู่ดี
กินได้อยู่ดีคือผมไม่เชื่อเลยว่ามันติด
เราใช้คำว่าอะไรดีคะอาจารย์กินได้เพราะยังไม่มีรายงานยืนยันว่าอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถูกต้องครับไม่มีรายงานแล้วก็เชื่อได้ว่าปลอดภัยครับ
อาจารย์ทีนี้มันมีลักษณะแบบนี้ค่ะในระหว่างที่คณะแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะพยายามสอบสวนโรค
แล้วก็หาว่าจากศูนย์กลางที่เกิดการระบาดแล้วไปถึงไหนใครบ้างเนี่ยนะคะ
จะไปมีวงสองวงสามจังหวัดไหนบ้างเนี่ยบางคนไม่แน่ใจตัวเองว่าเช่นนะคะ
เพื่อนที่ทำงาน อ่า เอ่อ เพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันแล้วเพราะเอิญได้ทานข้าวด้วยกันมื้อนึง
คืออะไรแบบนี้เริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้วว่าณถึงตัวเขาเขามีโอกาสเป็นไหม
ในฐานะคุณหมอระบบโรคทางเดินหายใจพอเราเอ๊ะแล้วแต่เรายังไม่ชัวร์เนี่ยนะคะ
เรากินอะไรกันก่อนได้ไหมคะอันนี้ต้นปีก็เคยถามมารอบนึงแล้วนะ
มีกินอะไรกันไว้ก่อนได้ไหมคะ ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีอะไรป้องกันตัวเองได้
วิตามินซี สมุนไพร อาหารเสริม ไม่ช่วยเลยครับ ไม่ช่วย ไม่ช่วย
สมัยก่อนบอกให้กินไอ้คลอโรควินนะยารักษามาลาเรียบอกว่ากินเข้าไป กลับมีผลเสียต่อหัวใจด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ควรจะกิน คือถ้าไม่ได้ใช้รักษาอะไรไม่ต้องไปกิน อ่าไม่ไม่มียาป้องกัน
ยังไม่ป่วยไม่ต้องกัน เอาอาจารย์แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เราทำร่างกายให้แข็งแรง ไม่ต้องกัน
สิ่งเหล่านี้ถ้ากินเข้าไปมันก็เหมือนเสริมเสริมแรงเสริมความแข็งแรงของเราไม่ได้เหรอคะ
ก็กินอาหารครบหมู่นอนหลับให้เพียงพออันนั้นเพียงพอแล้วไม่ต้องไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกกินไวตามินดีผมก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน
เอาใหม่ เอ่อถ้า เหตุการณ์นี้นะคะมันเผอิญเกิดในถ้าเราเรานึกถึงกรุงเทพเราอาจจะนึกไม่ค่อยออก
แต่ถ้าไปเกิดจังหวัดอื่นซึ่งอุณหภูมิต่ำก็คืออากาศหนาวแล้ว
เหมาะแก่การเป็นหวัดธรรมดาถึงอาจจะไปถึงโควิดโควิดเนี่ยมีตัวเร่งจากอากาศหนาวไหมคะ
มีครับ อากาศหนาว อากาศเย็น ความชื้นสูงสูง มันจะอยู่นาน นะมีชีวิตได้นานกว่า
ถ้าอากาศร้อนอากาศแห้งนะหรือแล้วมันก็จะจะอยู่จะอยู่สั้นกว่านะ
อันนี้ก็คือความรู้ที่ให้กันมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
คือถ้าอยู่กลางแจ้งแดดเลยเนี่ยยิ่งดี อันนี้คือข้อดีของการ ระบาดในประเทศไทยคือมีส่วน ช่วย ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
การการติดเชื้อในที่กลางแจ้งนี่น้อยกว่าในที่ร่มเนี่ยตั้งสิบแปดเท่า
อาจารย์แต่เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยมีผลที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดการติดเชื้อใช่ไหมคะ
เรียนขอกลับมาเมื่อกี้ใหม่อาหารแช่เย็นจากตลาดถ้าเกิดมีการระบาด
มันแช่เย็นมามันไม่เข้ารักษณะนิยามนี้เหรอคะ
ว่ามันก็แช่เย็นมาอากาศเย็นเชื้อโรคก็ยังอยู่อย่างนี้มาตลอดทางไม่ได้เหรอคะ
มันอยู่บนพื้นผิวอะมันก็ปั๊บเดียวมันก็ตายนะมันไม่มันไม่สามารถจะอยู่ได้นานนะ อืม แล้วมันอยู่อ๋อ ความหมาย
ถ้ามันอยู่ในอากาศมันอาจจะอาจจะสั้นกว่านะแต่ว่าถ้าพื้นผิวปั๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะ
ที่เราพูดถึงข้างนอกเนี่ยหมายถึงมันลอยลอยลอยล่อง ล่องแบบ พ่นพ่นฟู่ฟู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อะ อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายนะคะว่า
นับจากนี้บวกไปอีกประมาณสักสามสิบวันคนไทยต้องทำยังไงดี
ถ้าเริ่มมีข่าวแล้วว่าร้านใกล้บ้าน บ้านใกล้ๆ คนที่ทำงานกับเรา
หรือใดก็แล้วแต่ที่แวดล้อมชีวิตประจำวันเราเขาติด
รอบนี้เราต้องทำตัวแบบไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการแบ่งแยกสีในการเตรียมความพร้อมกับโควิดของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะคือจากส่วนกลางหลังจากที่มีการประชุมสบคใหญ่กันมาเนี่ย
พื้นที่สีแดงคือลักษณะของการแบ่งของสีเนี่ยนะคะก็จะมีการพูดถึงจำนวนผู้ติดเชื้อด้วยนะคะแล้วก็ที่ตั้งของจังหวัดนั้นๆนะคะยกตัวอย่างสมุทรสาครยังไงต้องเป็นพื้นที่สีแดงอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดทีนี้สีส้มที่ถัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบพื้นที่สีแดงนะคะซึ่งแน่นอนกรุงเทพก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เข้าด้วยรวมถึงจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ ในส่วนของการกำหนดจำนวนผู้ติดเชื้อ แล้วก็การประเมินสถานการณ์เนี่ยคือ
เป็นนโยบายกลางนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปอยู่ที่แต่ละจังหวัดนะคะในการประกาศใช้ของตัวเองเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะรู้สภาพสถานการณ์ข้อจำกัดนะคะของตัวเองว่าควรใช้แบบไหนแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยลักษณะการแบ่งจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดที่ชัดๆไปแล้วเนี่ยก็คือสีแดงเป็นสมุทรสา

คน ตื่นตระหนกเก่งๆอย่างดิฉันนะก็แล้วกันนะคะสมมุติเพื่อนในอะเพื่อนในไทยรัฐสมมตินะคะสมมติเกิดแบบมีใครสักคนที่ญาติอะเคยไปตลาดที่ระบาดหรืออยู่ในพื้นที่นะคะหรือไปจุดที่เขาประกาศแล้วว่าเนี่ยมีการระบาดนะ
ไม่ต้องทำอะไรครับก็ถามว่าเพื่อนเขาป่วยหรือเปล่า
ต้องรอเพื่อนป่วยเหรอคะรอเพื่อนป่วยเราไม่รู้ว่าเราจะยังไง
ต้องรอให้เขาป่วยไม่งั้นเราเราโหเราก็ต้องไปตรวจนะไปตรวจแยงจมูกนะเสียเงินเสียทองอีกเยอะแยะเลยใช่ไหม
แล้วทุกคนไปตรวจโอ้โหมันเสียทรัพยากรเยอะแยะเลย
แล้วคุณจอมขวัญต้องกักตัวเองไหมคะ?
ไม่ต้องเลยครับให้เพื่อนให้เพื่อนจริงถ้าเขากังวลมากให้เขาไปตรวจซะ
แล้วเขาลบเนี่ยโอ้แล้วก็สบายใจแล้วเขาบวกปั๊บเอาละคุณจอมขวัญจะต้องต้องไปตรวจแล้ว
ก็คือไม่ว่าไม่ว่าจะกังวล เดินทางไปตรวจหรือกักตัวเองเนี่ยคือคุณจอมขวัญยังไม่ต้องทำไม่ต้องทำล้ำหน้าเพื่อน ยังไม่
คือคนที่จะต้องทำคือถ้าเพื่อนไปสัมผัสไปสัมผัสมาเขานั่นแหละต้องทำคุณจอมขวัญยังไม่ต้อง

แต่ว่าถ้าการันตีแล้วแล้วคุณจอมขวัญมีประวัติว่าเอ้ยใกล้ชิดกับเขาในจังหวะไหนก็แล้วแต่มันก็จะตามลำดับ
อันนี้คือวิธีปฏิบัติเดิมเลยใช่ไหมคะ

นะคะห้องมีแอร์อ่าห้องมีแอร์แล้วนั่งใกล้ใกล้กันใกล้ใกล้กันตึกออฟฟิศน่ะนะคะ
อาจารย์สมมุติมีใครสักคนหนึ่งเอางี้เอาป่วยก่อนอะถ้ามีใคร
คนหนึ่งป่วย โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนทั้งชั้นที่นั่งอยู่ด้วยกัน
เนี่ยมีสูงไหมคะ อ่าสูง สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าห้องนั้นติดแอร์
อากาศถ่ายเทไม่ดีและทุกคนไม่มีใครใส่หน้ากากเลยอันนี้สูงแน่
ถ้าไม่ใช่ว่าคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในชั้นเดียวกันติดเชื้อนะคะ
แต่ว่าครอบครัวเขา มีคนติด อันนี้ เราต้องกังวลยังคะ
ครอบครัวเขามีคนติดใช่ไหม แต่ของเขายังไม่ยังไม่ยืนยันนะว่าติดหรือไม่
แต่เขาอยู่กับครอบครัวเขา อ่าอันนี้เขาก็ควรต้องไปตรวจซะ
และเขาก็ต้องระมัดระวังตัวเขามากๆเลยไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่นครับ
เขาต้องทำหน้าที่ตัวเองไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่น
ลำดับก็เหมือนเดิมอยู่ดี คือโจทย์ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยเหมือนเดิม
ก็คือมันจะต้องสาวที่ต้นตอ แล้วมันค่อยๆแบ่งชั้นออก ที่ต้นตอ ใช่
คือที่ถามเนี่ยนะคะเพราะว่าพอรอบนี้ตัวเลขมันวิ่งเร็ว
ต่อให้เราจำได้ตั้งแต่ต้นปีเราจะยังกังวล
หรือบางทีกังวลมากกว่าเดิม กังวลมากเกินไปผมว่า
ฉันใช่ไหมคะ อาจารย์มันมีอะไรบ้างไหมคะ
ที่เราพอจะทำได้อย่างน้อยสักเรานับจากวันนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์
วันนี้บวกไปอีกสักหนึ่งเดือนเพราะมันก้ำกึ่งคล่อมตรงจังหวะปีใหม่พอดี
ที่เราสามารถเลือกทำได้ ไม่ออกจากบ้านเลย หรือออกน้อยหน่อย
ผมว่า ทำเหมือนปกตินะครับ อาจารย์ปกติไม่ได้สิ
อย่าไปกังวลมากเกินไปเลยนะเพราะมันยังยังไกลตัวอยู่นะและ
แต่ว่าเราป้องกันตัวเองเต็มที่นะไม่ใช่ว่าเราเราเลิกใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากตลอดเวลาเวลาไปที่ชุมชนเว้นระยะห่าง
เมื่อไหร่ไปสัมผัสกันแล้วแล้วก็ล้างมือก่อนที่มาจับจมูก จับตา
อันนั้นสำคัญที่สุดเลย อันนี้ เป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดแล้ว ค่ะ
ไม่ไปกินข้าวนอกบ้านเลยดีไหมคะโอ้ไม่ควรแต่ควรจะออกไปนอกบ้าน
สักสองชั่วโมงก็พอแล้วถ้าอยู่นานมีโอกาสรับเชื้อเยอะ
คือตอนนี้อาจารย์มนุนยังแนะนำว่าให้ใช้ชีวิตปกติ
คำว่าปกติคือปกติแบบรับโควิด

ไม่ใช่ปกติแบบเหมือนก่อนโควิด

เอาใส่ไว้ที่ใต้คาง
นี้ต้องพยายามทำให้เคร่งครัด
กลับมาเหมือนตอนที่เราเริ่มกันต้นปีเนาะอาจาร